คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่น่าจะเกิดจากความเข้าใจ
เมื่อช่วงเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าของแคมป์คนงานก่อสร้างเขาเข้าใจผิด
ก็แจ้งตำรวจให้มาดำเนินการให้เข้ามาจับ
แต่ประเด็นก็คือมันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด

เจ้าของแคมป์คนงานก่อสร้างเขามีปืน
ตำรวจก็มาช่วยมาห้ามมาระงับเหตุ
โดนปืนยิงเข้าไป บาดเจ็บนะคะ โอ้โห
ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนบุกรุกเข้ามาที่แคมป์คนงานก่อสร้างของในสิงห์ชัย
กุ่งแก้วเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านโพ
สิงชัยบอกว่าก็เนี่ยมีรถบรรทุกหกล้อไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มาจอดขวางอยู่หน้าแคมป์คนงานไม่มีคนขับด้วย
ตั้งแต่สามทุ่ม จนเที่ยงคืนเจอนายรุ่งโรจน์เดินออกมาจากแคมป์คนงานก่อสร้าง
แล้วนายรุ่งโรธบอกว่าเนี่ยผมเอารถมาจอดไว้เข้าไปหาแฟน
ตั้งแต่ทุ่มนึงแต่ไม่ได้บอกใคร
สิงชัยก็เลยต่อว่านายรุ่งโรธ ว่าแหมนึกว่าเป็นโจรนึกว่าเป็นคนร้าย
ในรุ่งโรธก็ยกมือไหว้ขอโทษไปแล้วนะ
แต่นายสิงชัยเหมือนกับเมาอะคุณผู้ชม
ชักปืนออกมาจะยิงนายรุ่งโรธวิ่งหนี
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีไปแย่งปืนของนายสิงห์ชัย

แต่นายสิงชัยมีปืนอีกกระบอกนึงเหน็บอยู่ที่เอว

กลายเป็นว่าโอ้โหตำรวจโดนไป

สิบตำรวจรีอนุภาพโฉมหน่าย

แต่คือเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นลักษณะยื้อแย่งปืนด้วยอะ
นายสิงห์ชัยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ของที่ใช้ก่อสร้างหอพักมันหายบ่อย
วันเกิดเหตุเห็นรถหกล้อจอดไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าโจรแน่เลย
คนร้ายมาขโมยของแน่เลย

ชักปืนออกมาตั้งใจจะยิงนึกว่าเป็นโจรไงคะ
ตำรวจเข้ามาห้ามมาแย่งปืน
มันก็เลยเนี่ยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ตำรวจบาดเจ็บ

ตำรวจมาแย่งปืนมาระงับเหตุแล้วปืนมันลั่น

ไล่คุณจะมารับของผมหรือเปล่าอะไรผมว่าก็ฟาดไป
ก็มีอาวุธปืนด้วย
ผมบอกให้หยุดนะเจ้าหน้าที่ก็แย่งอาวุธปืนผมไป

คนที่ถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโจรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าแฟนทำงานก่อสร้างอยู่ที่แคมป์นี้
ก็เลยขับรถไปจอดเข้าไปหาแฟนแต่ไม่ได้บอกใคร
พักผ่อนอยู่กับแฟนสักพักนึง
แฟนก็ปลุกบอกเนี่ยตำรวจมาที่รถ ไปดูหน่อย
รุ่งโรธก็เดินไปที่รถแต่ถูกนายสิงห์ชัยมาด่า
นึกว่าเป็นโจรนึกว่าเข้าไปขโมยของ
รุ่งโรธบอกว่าก็พยายามจะอธิบาย
ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยแบบทำทุกอย่างพยายามจะอธิบาย
แต่นายสิงห์ชัยไม่ฟังพยายามจะทำร้ายพยายามจะยิง

มึงออกมาแล้วเหรอออกมาแล้วเหรอทำไมเนี่ยตนาไม่ออกมาผมก็บอกผมขอโทษผมนอนหลับ พักเดียวแกก็ตบผมแล้วก็ผมว่า วิ่งผมจะวิ่งไปที่แกจะเอาปืนออกมาผมจะยิง.
ผมก็ยกมือไหว้ตามขอโทษขอโทษ เออผมจะทำอะไรไปให้ขนมอะไรมาให้ลูกผมเฉยๆ
แต่ก็เดินผมก็วิ่งวนผมก็วิ่งรอบรถนะครับ
คุณผู้ชมคะทางตำรวจบอกว่า
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหากับนายสิงห์ชัยนะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะ
และเรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะคะนายสิงห์ชัยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านโพ
แล้วก็เป็นเจ้าของแคมป์คนงานก่อสร้างแต่ก็น่าแปลกใจว่าพกปืนตั้งสองกระบอกพี่อุ๋ย
พกปืนสองกระบอกนะกระบอกแรกตำรวจแบบแย่งไปได้
เอาออกมาอีกกระบอกหนึ่งอะ จนตำรวจบาดเจ็บอะค่ะ โอ้โห อ่า อ่า